เรื่องราวของหนุ่มใจบุญคนหนึ่งค่ะเขานำจักรยานเก่าเนี่ยมาซ่อม
แล้วก็ไปมอบให้กับเด็กยากจนได้ใช้งาน
เขาบอกว่าชายคนนี้เป็นที่รักของคุณในชุมชนมาก
เรื่องราวของเขาเป็นยังไงไปชมค่ะ
มาดูกันดีกว่าที่บ้านคลองคล้านะคะอยู่ที่หมู่สิบเอ็ด
ตำบลมะต้องอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลก พิศนุโลก
ใช่แล้วมาพบกับคุณพี่นี่ค่ะพี่เสกสรร
พี่เสกเนี่ยนะคะชาวบ้านรู้จักกันในชื่อของเบิร์ตปากแดงนะจ๊ะ ใช่แล้วหนุ่มคนนี้เป็นหนุ่มใจ เบิร์ตปากแดง
บุญชาวบ้านเนี่ยตกหลุมรักเลยเพราะว่าเขาทำการซ่อมจักรยานเก่าให้กลับมาใช้งานได้ใหม่อีกครั้งแล้วก็จะนำไปมอบให้กับเด็กยากจน สุดยอดหนุ่มใจบุญนะพี่นะพี่เบิร์ตปากแดงเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
แล้วก็รับซ่อมจักรยานเก่าขาย

ซึ่งจุดที่เขาหันมาซ่อมจักรยานเก่าขายเนี่ย
เกิดมาจากตอนที่เขาเห็นเด็กคนหนึ่งอยู่ในครอบครัวที่ขาดแคลนคุณ
แล้วอยากได้จักรยานปั่นไปเรียนหนังสือ
แต่ไม่มีเงินซื้อ
จากเหตุการณ์ตอนนั้นแหละเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาเกิดความสงสาร
แล้วก็ตั้งใจว่าในทุกปีอยากจะซ่อมจักรยานเก่า
เพื่อเอาไปบริจาคช่วยเด็กยากไร้
ให้เขาได้มีจักรยานขี่ไปเรียนหนังสือได้

คือเขาจะได้มาจากการที่รับซื้อจักรยานเก่าจากลูกค้านะ
แล้วก็นำจักรยานที่ได้มาเก็บสะสมไว้ที่บ้านก่อน
และใช้เวลาช่วงกลางคืนซ่อมจักรยานทีละคัน
ซ่อมไปซ่อมไปว่างก็ซ่อมว่างก็ซ่อมไป

กลับมาอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ตามปกติ
คือบางทีจักรยานมันไม่ได้พัง
แต่อะไรบางอย่างมันชำรุด

โซ่พังว่างสนิมขึ้นอะไรอย่างนี้

ปีนี้เขาก็จะนำจักรยานทั้งหมดไปมอบให้กับโรงเรียนประชาสามัคคี
ให้กับเด็กที่ขาดแคลนมอบทั้งหมด
นะคะห้าสิบคัน

บอกว่าปีนี้เป็นปีที่สิบแล้วในการมอบจักรยานให้กับเด็กยากไร้
พี่เบิร์ตปากแดงนี่เขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาได้เห็นรอยยิ้มของเด็กอะ
มันทำให้เขาหายเหนื่อยเลยนะคุณ
มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งกับการที่ได้เป็นผู้ให้
โดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรเลย ใช่ไหม

ความประสงค์ของเขาเนี่ยนะคะคือแบบจักรยานของเขาเนี่ยได้ทำประโยชน์ต่อเด็กคนอื่นอีกมากมาย
แล้วถ้าเกิดว่าใครมีจักรยานเก่าที่รู้สึกว่ามันพังแล้วไม่ได้ใช้แล้ว
อยากจะขายต่ออยากจะบริจาคก็ส่งให้คุณเบิร์ตได้เลยตามที่อยู่ที่เราขึ้นให้ด้านล่าง
หรือใครใจบุญกว่านั้นมอบจักรยานใหม่ให้พี่เบิร์ตเพื่อเอาไปให้เด็กก็ได้
ก็ได้เหมือนกันค่ะหรือว่าใครอยากจะร่วมบุญอะไรยังไง
ติดต่อพี่เบิร์ตไปได้เลยอยากจะช่วยเรื่องเงินในการซ่อมจักรยงจักรยานอะไรอย่างนี้
ก็ได้เหมือนกันใจดีเนี่ยพี่เบิร์ตซ่อมได้ ตัวจริง
เขามีความสุขกับการได้เห็นรอยยิ้มของเด็ก
แค่นี้เป็นความสุขเล็กน้อยจากเขาแล้วที่ทำให้เขารู้สึกว่าเออชีวิตมันหายเหนื่อยจากความเหนื่อยล้าต่าง
ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพี่เบิร์ตนะคะ
ผมเลยเวลาไปให้ผมก็ได้มีความสุขแล้วได้เห็นรอยยิ้มของเด็ก

เออให้ความรู้สึกดีให้อะไรที่ทำให้เขามีรอยยิ้มได้
ให้กระโปรงกระเป๋าแบนนงแบนเน

คราวหลังก็ไม่ต้องมากมายนะ

ใช่เนี่ยทำเป็นนิสัยเราอะ
เอาอย่างพี่เบิร์ตปากแรงเขานะคะ